คุณผู้ชมคะอาจารย์สุภาพเพิ่งพูดไปวันก่อนเองว่า
เราจะรู้ไหมว่าจุดตรงไหนพิกัดไหนที่น้ำมันท่วม
บางทีพอเราขับรถไปเราไม่รู้เส้นทางข้างหน้าจะเป็นยังไง
พอไปถึงนู่นน้ำอยู่ข้างหน้าแล้ว จะกลับรถก็ไม่ได้ ครับ
ให้ขับต่อไปก็ไปไม่ถึงไม่รู้ว่าจะยังไง
ทีนี้พออาจารย์พูดเรื่องนี้ในขีดเส้นใต้เมืองไทยไป
ผู้ว่าชัชชาติ เอาด้วยนะคะ เห็นด้วยกับเรื่องนี้ อืม อ๋อเหรอ
งั้นเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดจากอาจารย์สุภาพกันหน่อยค่ะ
ในช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทยอาจารย์อยู่ในสายแล้ว

ผู้ว่าชัชชาติเห็นด้วยกับข้อเสนอจากรายการขีดเส้นใต้เมื่อวาน
ว่าจะต้องเร่งงานด้านประชาสัมพันธ์
เรื่องจุดที่น้ำท่วมน้ำขัง บนถนนในกอทม.
โดยเฉพาะในช่วงที่ฝนตกหนัก
จะทำยังไงให้ประชาชนคนขับรถได้รู้ข้อมูลมากขึ้น
รู้แล้วจะได้กำหนดเส้นทางการเดินทางได้ดีกว่าการไม่รู้
รู้แล้วจะได้หาช่องทางหนีทีไล่ เปลี่ยนเส้นทางได้
รู้แล้วจะได้ตั้งหลักคิดว่า เราควรจะออกเดินทาง อยู่ตรงนี้
หรือพักอยู่กับที่เอาไว้ก่อน รอให้สถานการณ์ดีขึ้นเสียก่อน
แล้วค่อยออกไปลงถนน นี่คือสาระสำคัญ

ทุกวันนี้ประชาชนที่ขับรถไปเนี่ย อยู่ในภาวะที่
ไม่รู้ว่าเส้นทางข้างหน้าเป็นยังไง ถ้ารู้ก็จะจะกำหนดอะไรต่ออะไรได้เยอะ
ฉะนั้น ช่องทางที่ดีที่สุดทำยังไง
สมมุติว่ารู้แล้วจะโดยใช้ช่องทางไหนถึงจะให้รู้
ช่องทางที่ดีที่สุดก็คือช่องทางของวิทยุนั่นแหละครับ
เพราะในรถทุกคันมีวิทยุ
เขาจะได้รู้ว่าเปิดไปคลื่นไหนสถานีไหน
ถึงจะได้ข้อมูลตลอดเวลา ฉะนั้นผู้ว่าชัชชาติลองไปหารือกันดูครับว่า
กอทม จะขอความร่วมมือกับสถานีวิทยุที่ไหนได้บ้าง
ที่จะทำหน้าที่เป็นการเฉพาะกิจ
ในช่วงที่วันเกิดวิกฤตน้ำท่วมถนนฝนตกหนักรถติดหนึบ
เพราะว่าความทุกข์ทรมานที่เกิดขึ้นบนท้องถนนของคนกรุงเทพ
เมื่อสองวันก่อนเนี่ยมันเป็นความทุกข์ทรมานที่ต้อง
ทำยังไงที่จะไม่ไม่ให้เกิดขึ้นมาอีก
การบริหารจัดการที่ดี จะต้องทำให้หนักให้เป็นเบา
เมื่อวานนี้คุณชัดชาติพูดถึงถนนแจ้งวัฒนะ
ซึ่งตอนนี้กลายเป็นถนนที่ฝนตกทีไรก็ท่วมเมื่อนั้น
คุณชัชชาติบอกข้อผิดพลาดของกอทมอยู่ที่ถนนแจ้งวัฒนะ
คงต้องบูรณาการกับกรมทางหลวงในฐานะเจ้าของพื้นที่
คือแจ้งวัฒนะเนี่ยเป็นของกรมทางหลวง
แล้วจะต้องบูรณาการกับจังหวัดนนท์ ก็เป็นเจ้าของพื้นที่
ปัญหาที่พบมากที่สุดคือการจราจรและรถเสีย
เพราะประชาชนไม่ทราบสถานการณ์น้ำท่วม
คงต้องปรับปรุงเรื่องการประชาสัมพันธ์ให้ดีขึ้น
ขออธิบายหน่อยสำหรับคนที่ ฟังแล้วอาจจะงงงว่าถนนแจ้งวัฒนะเนี่ย
ทำไมมันถึงคาบกึ่งกันอย่างนั้นมันเป็นถนนที่อยู่ในเขตพื้นที่ของ
หลักสี่กอทมส่วนหนึ่ง แล้วเชื่อมต่อกับพื้นที่ของอำเภอปากเกร็ด
จังหวัดนนทบุรี ส่วนหนึ่ง ถ้าท่านนึกออกคือจากคลองประปาไปทางทิศตะวันออก
ไปถึงรามอินทราเนี่ยอันนั้นเป็นพื้นที่กอทม.
แต่จากคลองประปา ไปทางทิศตะวันตก นั่นอยู่ในพื้นที่ของอำเภอปากเกร็ด
จังหวัดนนทบุรี ฉะนั้นการแก้ปัญหาก็ต้องบูรณาการร่วมกัน
เฉพาะส่วนที่อยู่ฝั่งเขตหลักสี่เนี่ย เฉพาะถนนแจ้งวัฒนะซอยสิบสี่
อันนั้นขึ้นชื่อลือชาเลยว่าเป็นพื้นที่ต่ำ เป็นทางเข้าหมู่บ้านเมืองทองหนึ่ง
เป็นแหล่งรับน้ำมาแล้ว ตอนน้ำท่วมปีห้าสี่ ซอยวัฒนะสิบสี่นี่แหละ
ที่น้ำขังรถวิ่งไม่ได้เป็นเดือน แล้วยิ่งตอนหลังพอมีการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีชมพู
ก็ยิ่งไปกันใหญ่ เพราะผมเคยบอกว่า บริษัทที่รับเหมาที่ได้ทรัพย์มาทำงานรถไฟฟ้าสีชมพูเนี่ย
เป็นการทำงานที่ไม่เกรงใจคนใช้ถนน แล้วตอนหลังเนี่ย ปล่อยให้เศษดินเศษหินเศษทราย
จากการก่อสร้างที่มักง่าย กวาดลงไปลงท่อ หรือไม่ก็ไปขวางทางท่อ
น้ำเทลงมาก็ไม่มีที่ไป ถึงจะไหลระบายลงไปได้แต่ก็ช้ามาก
ถนนแจ้งวัฒนะตอนนี้เป็นถนนยอดฮิต ที่มีปริมาณรถใช้
ถนนเส้นนี้มากที่สุดเส้นหนึ่ง เพราะว่าหลังจากเขาสร้างสะพานพระรามสี่
คือสะพานที่ข้ามระหว่างปากเกร็ด ผ่านไปออกไปทางถนนชัยพฤกษ์ฝั่งทางโน้น
ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย ก็กลายเป็นประตูไปสู่ชุมชนใหญ่หลายอำเภอ
หลายหมู่บ้านจัดสรรตอนนี้ แต่ก่อนนี้คนที่ใช้สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา
โดยใช้ถนนรัฐนาธิเบส เดี๋ยวนี้เขาหันมาใช้ถนนพระรามสี่
เพื่อจะไปต่อขึ้นทางด่วนตรงแจ้งวัฒนะแล้วเข้าเมือง
หรือคนจะกลับออกไปนอกเมืองตอนเลิกงานก็ใช้แจ้งวัฒนะ
คือภาวะปกติเนี่ยรถมากรถติดอยู่แล้ว
พอเจอฝนตกน้ำท่วม ก็ไม่ต้องพูดถึงว่ามันจะหนักแค่ไหน
ฉะนั้นการที่ผู้ว่าชัดชาติจะร่วมมือกับกรมทางหลวง
ในฐานะเจ้าของถนน ร่วมมือกับจังหวัดนนทบุรีในฐานะเจ้าของพื้นที่
อันนี้เป็นการบูรณาการการแก้ปัญหา น่าจะได้ผลดีที่สุด
เช่นถ้าจะร่วมมือร่วมงบประมาณการปรับปรุงท่อระบายน้ำ
หลังจากการก่อสร้างเส้นทางรถไฟฟ้าสีชมพูเสร็จสิ้น
แล้วอย่าลืมนะครับว่า บนถนนแจ้งวัฒนะ มีสถานที่สำคัญ ศูนย์ราชการตั้งอยู่
ข้าราชการคนทำงานในศูนย์ราชการเนี่ยมีมากมายหลายหมื่นคน
ที่จะต้องใช้ถนนแจ้งวัฒนะ ขาไปขากลับ
คือคำว่าศูนย์ราชการเนี่ย ในทั่วโลกในทุกเมืองใหญ่
จราจรที่นำไปสู่ศูนย์ราชการ จะต้องมีความพร้อม ในเรื่องของการขนรถการขนคน
ถ้ามีถนนถนนต้องกว้างใหญ่ ต้องมีทางยกระดับ มีทางด่วนที่จะเชื่อมขึ้นลงกับศูนย์
นั่นเขาทำกันมาอย่างนี้แล้วเขาคิดวางแผนพร้อมกัน
มีแต่ศูนย์ราชการประเทศไทยนี่แหละ ตั้งศูนย์ราชการขึ้นมาแต่ถนน
เส้นเดิม กว้างเท่าเดิม
รถมันก็ติดกันมหาศาล แล้วติดตลอดเวลา
ศูนย์ราชการที่อื่นเนี่ย เขาจะคิดขึ้นมาพร้อมๆกับเส้นทางคมนาคม
แล้วเขาต้องวางแผน ให้เส้นทางคมนาคมไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นทางด่วนไม่ว่าจะเป็นทางเชื่อม
เขาต้องให้เสร็จพร้อมกันเปิดพัวขึ้นมาเนี่ย ใช้ได้
เข้าออกถนนราชรับถนนศูนย์ราชการของเขาเนี่ยไม่มีปัญหา ของเราเนี่ย เปิดใช้ศูนย์ราชการมานานแล้วนะครับ
โดยเราไม่มีโครงสร้างคมนาคมรองรับ นี่ตอนนี้ก็เพิ่งจะมีรถไฟฟ้า ตอนนี้ก็เพิ่งจะได้งบประมาณเพื่อจะทำถนนออกไปทางด้านหลังคลองประปา
เสร็จเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ก็ปล่อยให้คนทำงานเข้าออก
ทุกวันนี้ข้าราชการคนทำงานศูนย์ราชการเนี่ย เขาก็เอาตัวรอด พอบ่ายบ่ายสองโมงสามโมงเนี่ยเขาต้องรีบทำงานให้เสร็จเลิกงานได้เร็ว จะได้หนีรถติด
คืนเลิกงานออกมาพร้อมเวลาเดียวกับข้าราชการที่อื่น ไม่รู้กี่โมงกี่ยามจึงจะกลับถึงบ้าน
อันนี้กว่าจะได้งบมาทำถนนเข้าออกเพิ่ม กว่ารถไฟฟ้าจะมาถึง คนที่ทำงานศูนย์ราชการคนที่ไปติดต่อศูนย์ราชการทนทุกข์ทรมานมาเป็นปีๆหลายปีแล้ว
นี่คือศูนย์ราชการประเทศไทยครับ Thailand Only ครับคุณน้ำแข็งครับคุณดอมครับไม่มีที่ไหนเขาเป็นอย่างนี้หรอก
นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับ